ไม่ต้องไปหาไกลวิภาวดีหกสิบ
มีชุดโกโกวาคุณผู้ชม

เดี๋ยวคนละอารมณ์เลยนะเนี่ย

ใช่แล้วฮะนี่แขวนไว้พร้อมกับข้อความว่า
เพจผู้บริโภคเอามาโพสต์ไว้เป็นต้นไทรต้นหนึ่งครับ นี่ เออ
ผู้สื่อข่าวเห็นเฮ้ยเรื่องใหญ่แล้วแบบนี้ต้องไปซะหน่อย
ไปตอนดึกเลยห้าทุ่มครึ่งกำลังหลอน
กำลังเงียบเลย แต่งเพลงให้หน่อยสิ ต้นไทรต้นนี้เนี่ย
อยู่กลางซอยวิภาวดีหกสิบแขวงตลาดบางเขนเขตหลักสี่
ตรงนั้นมันจะเป็นทางลัดไปซอยพระหลโยธิน สี่สิบเก้าทับ
หนึ่งได้หรือว่าแฟลต์บางบัวนั่นเองครับ
ตอนดึกเนี่ยนะบ้านเรือนร้านค้าต่างก็ปิดเงียบหมดแล้ว

คนก็ไปสังเกตเห็นนี่ต้นไสเนี่ย
นอกจากขวดน้ำแดงแล้ว นอกจากน้ำส้มพวงมาลัยแล้ว
ชุดโกโกวามาแขวนไว้ห้าชุดครับ
แขวนไว้ห้าชุดแบบนี้ไม่รู้ว่าเจ้าแม่ไซทองเนี่ย
เดี๋ยวนะเจ้าแม่ไซทอง
ใครที่เป็นคนรู้ว่าเจ้าแม่ไซทองอยากได้ชุดโกโกวา

แต่ที่แน่น่าจะมีคนไปบนบานสารกล่าวไว้
แล้วอาจจะได้ไงได้ตามที่ขอ

ใช้อะไรล่ะชุดโกโกวาสิครับ
แม่แล้วก็เป็นน้ำส้มด้วยนะฮะสีส้มเหมือนกันเลย ค่ะ
ก็เชื่อว่าเจ้าแม่ถ้าเห็นคงชอบแหละครับ